แล้วเวลาไปขอพรที่ไหนนะบอกเลย

ลีลาขอพรลีลาในการขอพร
พูดตรงก็คือคอเลขเด็ด

เรื่องแบบนี้จะเชื่อก็เชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็ว่ากันไป
เรารวบรวมมาให้ดูแล้วนะครับว่าแต่ละที่ลีลาเขาเป็นอย่างไร
ติดตามได้ในช่วงของตลอดข่าว

ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าสายตัวเลขห้ามพลาด
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ไปกันที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ที่นี่เนี่ยมีการรำบวงสวงจากนาคน้อยเจ้าดัง
ยิ่งช่วงเวลาที่ใกล้จะมีการลุ้นโชคเนี่ย
ก็จะมีแฟนคลับจากทั่วสารทิศเมืองไทย
มารอกันให้เพียบเลยล่ะครับ

ก็เพราะนาคน้อยเขามีทีเด็ดยังไงล่ะครับ
ว้าว
ขึ้นชื่อว่านาคน้อยรำกันทุกครั้งครั้งกันทุกงาน

มองไม่ทันขอดูอีกทีได้ไหม
เมื่อความอ่อนช้อยมาเยือน
เครื่องสองเครื่องสามเครื่องก็ยังไม่พอ

ย่ามาริสานาคาราชร่างทรงจากคำชโนธ
ที่ไปที่ไหนเนี่ยก็มีคณะผู้มีจิตศรัทธาตามกันมา

โดยเฉพาะคุณป้าท่านนี้เนี่ยจับตาดูเขาให้ดี
ที่ทำมือตามขนาดนี้เนี่ยกลัวลืมใช่ไหมล่ะครับป้าครับ
อกจากนี้ก็ยังมีสาวกคนอื่นที่ไม่รอช้า
หยิบมือถือขึ้นมาไลฟ์กันสดกันแบบนี้ล่ะครับ
มาดูสายอุปกรณ์กันดีกว่าครับเด็ดกว่าเยอะ
ที่นี่เลยโคราชวัดป่าบ้านดอนหันกุจอก
ที่นี่เนี่ยเขามีอุปกรณ์ทางคณิตศาสตร์
ขนาดที่เซอร์ไอแซคนิวตันยังต้องยอมแพ้
ขนาดไหนไปดูกันครับ
งานนี้เนี่ยเรียกว่าต้องหมุนกันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
ดูสิครับอุปกรณ์แน่นขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเลขรอบฐานจะแม่นขนาดไหนและ

โอ้โหเดี๋ยว นี้โลกเรามันพัฒนาไปถึงขนาดนี้แล้วนะอย่าง นี้สิ

นี่มันอะไรนะตังเมเสียงทาย
ตังเมเสียงทายเขาไม่มีขายแล้วเดี๋ยวนี้
ดิฉันสงสัยมองทางไหนอะ

อันนี้ฉันมองกลับด้าน

แหละมันก็สนุกสนานเสี่ยงทายกันไปแต่อย่าไปงมงาย
อันนี้ย้ำกันนะครับเรามานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้น
ดูเป็นสีสันแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะฟังหูไว้หูอย่าไปเชื่อคุณชนะมาก